เช่นเดียวกันนะคะกับพี่อ๊อฟพงพัฒน์ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวค่อนข้างตกตรงใจค่ะ
เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะคะที่หนองแข็ม
พี่อ๊อฟกำลังกำกับละครกงกรรมนะคะอยู่

คือคนรอบข้างบอกว่าพี่อ๊อฟเนี่ย
ตอนแรกคือแขนขาชาหมดเลยเธอ

ก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลที่หนองแขมเลย
แต่ว่าก็มีการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ
มีการแถลงคอนเสิร์ตอย่างที่เห็นภาพไปนะคะ
นี้คือวันเสาร์นะคะค่ายโมโนเป็นโต้โผจัดค่ะ
ปรากฏว่าก็ได้ส่งเทียบเชิญมาเลยนะคะว่า
ส่งหมายมาบอกว่ายกเลิกคอนเสิร์ตกระทันหัน
คือทุกคนเข้าใจอยู่แล้วแหละอันนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะ
แล้วก็ก็ต้องเป็นกำลังใจพี่อ๊อฟด้วยเนาะเพราะว่า
ค่อนข้างคือตกออกตกใจจริงเพราะว่า
เราเห็นกันในงานนาตราชพี่อ๊อฟยังดูแข็งแรงอยู่
ยังแซวเล่นกันอยู่เลยว่า แซวเล่นเรื่องของพี่แดงอยู่เลยนะเรื่องเมีย แล้วก็
แซวว่าจะไปเนี่ยคอนเสิร์ตพี่อ๊อฟนะ
ก็ยกเลิกไปนะคะแบบไม่มีกำหนดค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะทีมข่าวของเราก็ได้เกาะติดตลอด
ผ่านประชาสัมพันธ์นะคะบริษัทแอคอาร์ตของพี่อ๊อฟค่ะ
ก็มีการนำเสนอข่าวตลอดนะคะว่าให้ข้อมูล
จนถึงกระทั่งเวลาประมาณเที่ยงคืนเมื่อวานนี้บอกว่าตอนนี้
อาการของพี่อ๊อฟพงพัฒน์ดีขึ้นแล้วตามลำดับนะคะ

แล้วก็ถูกนำตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลบำรุงราชค่ะ
คือพี่อ๊อฟนี่โหมงานหนักละครกี่เรื่องพี่แจ๊คตอนนี้กำกับอยู่
คือจริงก่อนหน้านี้มีนาคีสองแล้วก็กงกรรมที่ถ่ายทำอยู่
แต่ว่าที่มันพักผ่อนน้อยเพราะว่าซ้อมคอนเสิร์ตใหญ่นี่แหละ
หลายอย่างรวมกันในช่วงเวลาใกล้เคียงกันหมดเลย
ซึ่งนะคะก็อัปเดตล่าสุดค่ะ
เมื่อเช้าก็ได้ไปสอบถามพี่อาอยู่นะคะ

มีคนบันเทิงพี่ก้องปียะนะคะ

แล้วก็ครอบครัวฝากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ส่งมาให้ด้วยตอนนี้พี่แดงธัญญาลูกชายลูกสาว
ก็ดูแลคุณพ่ออย่างดีนะคะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะเราก็ไปเจอน้องเจมส์จิรายุ
ซึ่งเป็นพระเอกเรื่องกงกรรมเนี่ยค่ะที่เล่นโดยพี่อ๊อฟกำกับนะคะ
เรื่องนี้รู้สึกมีเบลล่าเป็นนางเอกนะคะก็ตกออกใจเหมือนกัน
แต่พี่อ๊อฟป่วยนะคะน้องเจมส์จิน้องเจมส์จินะคะเจมส์จิรายุเนี่ยค่ะ
จะส่งกำลังใจยังไงบ้างนะคะไปฟังความรู้สึกเลยค่ะ
คือผมก็เพิ่งเห็นข่าวเหมือนกันครับ
พอดีว่าผม โทรไปหา พี่ที่กองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็กำลังถามถามอาการอะไรอย่างเงี้ยอยู่ ก็ตกใจนิดนึงครับผม
เพราะว่าพี่อ๊อฟเป็นคนที่แข็งแรงมากครับยังไม่ได้ถามเหตุสาเหตุเลยครับผมยัง

การแถลงข่าวแต่อย่างใดนะคะก็อยากให้ครอบครัวได้พักผ่อน
ครอบครัวแล้วก็พี่อ๊อฟได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ซึ่งจริงแล้วสองกันยายน
วันเกิดพี่อ๊อฟนะอีกไม่กี่อาทิตย์นะคะก็ตอนนี้ห้าสิบหกปีแล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้พี่อ๊อฟแข็งแรงจริงพี่อ๊อฟเนี่ยทั้งเตะฟุตบอล
ทำงานก็เก่งนะคะหลายอย่างก็ทำคุณงามความดีเยอะมากนะคะ
ก็อยากให้พี่อ๊อฟเนี่ยหายป่วยไวด้วยละกันนะคะ